แต่ว่าก่อนอื่นเลยเราจะไปดูเรื่องราวที่ทำให้เรามีรอยยิ้มกัน
คือช่วงนี้หลายคนก็กังวลค่ะเรื่องของการหาซื้อหน้ากากอนามัยว่า
มันหาซื้อยากเหลือเกินในช่วงนี้แล้วจะใช้แบบไหนได้บ้างแบบผ้าได้ไหม
อาม่าวัยเจ็ดสิบหกปีชาวราชบุรีอาม่าไม่ได้เย็บขายนะคะแต่อาม่าเย็บแจกจ้า

โอ้โหใจสุดเลยค่ะอาม่าเย็บต่อไม่รอแล้วนะอาม่าบอกแบบนี้นะคะ
นี่ค่ะอาม่าคนนี้ชื่อว่าคุณจุไรศรีดุลสิริอายุเจ็ดสิบหกปีแล้วนะคะ
อาม่าเนี่ยเป็นชาวไทยเชื้อสายจีนแล้วก็อาศัยอยู่ในตำบลปากแร็ดอำเภอบ้านโป่ง
คุณเห็นไหมอาม่านี่คือสายตายังแบบดีอยู่เลยนะยังเชี่ยวชาญในการตัดเย็บอยู่เลยนะคะ
เพราะว่านั่งตัดเย็บหน้ากากอนามัยแบบผ้าสองชั้นแล้วก็ตัดแบบพิถีพิถันนะคะ
คืออาม่าเนี่ยตอนแรกอาม่าตัดเอาไว้เพื่อที่จะใส่เองแล้วก็นำไปแจกจ่ายให้กับเพื่อนบ้านด้วย
รวมถึงบุคคลที่ต้องการหน้ากากอนามัยแต่ว่าแหมขาดแคลนขาดตลาดเหลือเกินหาซื้อยากเหลือเกิน
เพื่อที่จะเป็นการเหมือนแบบช่วยเหลือคนอื่นเท่าที่อาม่าจะทำได้
เพราะว่าอาม่าอยู่บ้านเฉยอาม่าก็จะเบื่อไง
สุดยอดเลยนะคือตอนแรกคิดแค่ว่าจะทำใส่เอง

ไปมาตอนนี้ทำแจกคนอื่นด้วย
ใช่แล้วคืออาม่าเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะว่าตัวเขาเนี่ยนะมีอาชีพตัดเย็บเสื้อผ้า
แล้วก็ตัดเย็บขายมาสี่สิบปีแล้วคือขายเสื้อผ้าเนี่ยนะ
แต่ว่าช่วงหลังเนี่ยอย่างที่บอกแหละว่าการแพร่ระบาดของเชื้อโควิดสิบเก้ามันเยอะใช่ไหม
หลายคนก็กังวลแล้วก็หาซื้อหน้ากากก็ยากด้วย
แล้วก็อาม่าอาศัยอยู่กับอากงสองคน
อากงก็อายุเจ็ดสิบห้าแล้วคือต้องบอกว่าผู้สูงอายุก็จะมีความเสี่ยงมากด้วยนะคะ
แกก็กังวลเรื่องว่าเฮ้ยอาจจะติดเชื้อไวรัสได้ง่ายหรือเปล่า
อาม่าก็เลยพยายามหาซื้อหน้ากากอนามัยมาสวมใส่
ป้องกันตัวเองกับดูแลกันสองคนนะเนาะ
ราคาก็ค่อนข้างจะสูงด้วยเพราะมันขาดตลาดค่ะ
อาม่าก็เลยไม่รอแล้วจ้ะเย็บเองเลยค่ะ
ไม่หาแล้วค่ะตัดสินใจเลยค่ะ
นำผ้าที่เหลือจากการตัดเย็บเสื้อค่ะ
มาตัดเย็บเป็นหน้ากากอนามัยใส่เองแทนซะเลย
ตอนแรกอย่างที่บอกแหละว่าอาม่าตั้งใจจะทำไว้สวมใส่กันเองในบ้าน
อาม่าอากงแต่ว่าเพื่อนบ้านเขาทราบข่าว
ก็เลยแบบมาขอซื้อจากอาม่าหน่อยเพราะมันหาซื้อยาก
มาขายเท่าไหร่อะฝากทำให้หน่อยสิ
นั่นไงอาม่าก็เลยเอายังไงดีตัดสินใจว่าเฮ้ย

ใช้เวลาว่างตัดเย็บหน้ากากอนามัยเพิ่มขึ้นอีกสักหน่อยก็แล้วกัน
แต่ว่ามาถามว่าเท่าไหร่อาม่าบอกไม่ต้องอะ
เอาไปเลยอาม่าแจกฟรี
ให้กับเพื่อนบ้านกับคนในชุมชนฟรีไปเลย
แล้วคุณรู้ไหมว่าอาม่าตัดเย็บแล้วแจกไปทั้งหมดกี่ชิ้นแล้ว
สุดยอดขอปรบมือให้กับอาม่า
โอ้โหคืออาม่าต้องบอกว่าเป็นการแบบหยิบยื่นน้ำใจอะ
ช่วยเหลือคนที่เขาได้รับผลกระทบเหมือนกันว่าตอนนี้มันหาซื้อยากจริง
อาม่าอยู่บ้านว่างเนอะตัวเองมีฝีไม้ลายมือในการเย็บผ้า
ฉีบจักรอะไรอยู่แล้วก็เลยตัดสินใจแจกจ่ายกันไปซะเลยไหนเราก็มีผ้าเหลืออยู่ไง
ใครที่จะช่วยเหลือกันได้นะครับคนละไม้คนละมือทำตรงไหนถนัดเขาก็ทำตรงนั้น
เพื่อช่วยเหลือซึ่งกันและกันอย่างที่